โศกคณะรักษาความสงบแห่งชาติก็ยอมรับนะครับว่าได้ควบคุมตัวประชาชน สิบ คนจริง
หลังจากที่ได้มีการติดตามพฤติกรรมมานาน
แต่ว่ายังไม่มีการแจ้งข้อหานะครับแค่นำมาปรับทัศนคติ
ขณะที่นายสมชัยศรีสุธิยากรกรรมการการเลือกตั้ง
ก็ได้เข้าไปแจ้งความเอาผิดกับองค์กรที่เป็นกองทุนในจังหวัดขอนแก่น
ที่โพสต์ข้อความขัดกฎหมายประชามติเป็นคดีแรกแล้วนะครับ
ว่าไม่ต้องการให้ใครเข้าคุกเพียงแต่ว่าอยากให้เป็นคดีตัวอย่าง
ในการที่จะแสดงความเห็นต่อการลงประชามติอย่างสร้างสรรค์
โดยนายสมชัยให้สัมภาษณ์ภายหลังแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง
เพื่อให้ดำเนินการเอาผิดกับองค์กรที่เป็นกองทุนจดทะเบียนในจังหวัดขอนแก่น
กระทำความผิดตามมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสองของพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
โดยโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กด้วยถ้อยคำที่หยาบคายก้าวร้าวรุนแรง
เชื่อมโยงไปสู่การชี้นำว่าจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูล
ซึ่งมีโทษสูงสุดคือจำคุก สิบ ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท
และสารอาจสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งอีก สิบ ปี
ส่วนจะเชื่อมโยงบุคคลใดบ้างขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนจะดำเนินการ เพราะฉะนั้นเจตนาของวันนี้เนี่ยไม่ใช่เพื่อต้องการที่จะเอาผิดใครนะครับเป็นการเฉพาะ แต่ต้องการเป็นตัวอย่างหรือแบบอย่างในสังคมว่าจากนี้ไปเนี่ยการที่เราจะพูดเรื่องประชามติรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยควรพูดด้วยเหตุผล ท่านจะรับหรือไม่รับก็ได้ไม่มีปัญหา ท่านจะโพสต์ข้อความมารับหรือไม่รับก็ได้ด้วยเหตุผลอย่างเป็นวิชาการ
อย่างเป็นสุภาพชนทำได้ แต่เมื่อใดก็ตามถ้าท่านโพสต์ด้วยข้อความ
ซึ่งหยาบคายรุนแรงก้าวร้าวข่มขู่ปลุกระดม
ก่อให้เกิดความวุ่นวายอันนั้นเป็นความผิดสมบูรณ์ ตามกฎหมาย
ว่าเป็นการขอพบตัวเองเป็นการส่วนตัวในวันที่สองพฤษภาคม
เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับกระบวนการประชามติร่างรัฐมนุน
มีรายงานว่าในการประชุมกรกตมีการทักท้วงกรณีนายสมชัย
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดกฎหมายว่า
ด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐมนุนเป็นรายแรก
ทั้งที่กรกตยังไม่ได้มีมติให้ไปแจ้งความ
ดังนั้นการแจ้งความของนายสมชัยเป็นการทำในนามส่วนตัว
ขณะที่พันเอกวินไทยสุวารีโคศกคอสชยอมรับนะครับว่า
ทหารได้ควบคุมตัวผู้มีพฤติกรรมกระทำผิด
พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ สิบ คนตามอำนาจมาตรา สี่สิบสี่ ไว้จริง
ตามที่มีการส่งต่อข้อมูลทางโซเชียลมีเดีย
โดยการควบคุมตัวครั้งนี้สืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่
ได้ติดตามข้อมูลมานานแล้วแต่จะยังไม่ตั้งข้อหา
หรือว่าดำเนินคดีเพียงแต่เรียกมาปรับทัศนคติ
โดยจะอยู่ในการควบคุมของคอสชไม่เกิน เจ็ด วัน
ซึ่ง แปด คนถูกส่งตัวมายังมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด
ส่วนสองคนถูกควบคุมตัวอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น

ขณะที่ความเคลื่อนไหวของกรรมการร่างรัฐมนูลล่าสุด
อยู่ระหว่างทัพไทม์ศิลปินที่มีความถนัดในแต่ละภาค
มาช่วยกันขับร้องและแต่งเพลงเพื่อรณรงค์ชี้แจง
ให้ประชาชนเข้าใจสาระสำคัญของร่างรัฐมนุน
ซึ่งขณะนี้นายชินกรไกรล่าศิลปินแห่งชาติ
ได้แต่งเพลงให้กับคณะกรรมการร่างรัฐมนูลเรียบร้อยแล้ว

พร้อมบริษัทผู้พัฒนาแอปพลิเคชันรักษาดินแดน
ร่วมกันเปิดตัวแอปพลิเคชันรักษาดินแดน
เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารกว่า สามแสนคนทั่วประเทศ

ร่วมใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
โดยไม่ชี้นำให้ประชาชนรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
ในขณะที่เมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจได้ควบคุมตัวกลุ่มพลเมืองโต้กลับ
และกลุ่มเคลื่อนไหวที่นำโดยนายอานนท์นำพา
และนายนัทพัฒน์อักฮาร์ดรวม สิบหก คน

หลังจากกลุ่มดังกล่าวยืนสงบนิ่งประมาณ ห้า นาที
ที่บริเวณอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เพื่อแสดงการไม่เห็นด้วยกับที่คอสช.

พรบว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์

ตามพรบการชุมนุมสาธารณะปี สองพันห้า

ตำรวจสนพญาไทและดินแดงทั้ง
และนอกเครื่องแบบอีกกว่า ห้าสิบ นาย
และเจ้าหน้าที่เทศกิจคอยควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่นะครับ
ล่าสุดมีรายงานว่าผู้ถูกจับกุมบางส่วนได้รับการปล่อยตัวแล้วนะครับ
แต่ว่าก็ได้มีการอายัดตัวบางส่วนเอาไว้เช่นกัน
สำหรับผู้ที่เคยมีหมายจับไปก่อนหน้านี้ครับ